ช่วงนี้พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือหน่อยนะคะไปจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของการเล่นน้ำสงกรานใครก็นึกถึงเชียงใหม่
ใช่ใครไปเล่นติดใจทุกคนอันนี้กล้าการันตีจริง
รอบๆคูเมืองนี่คึกคักมาก นะคะ เราจะพาไปดูบรรยากาศเล่นน้ำสงกรานต์ที่เชียงใหม่กันว่าจะคึกคักสนุกสนานขนาดไหนนะคะ ใช่ค่ะ
ติดตามกับผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์อยู่ที่นั่นค่ะเชิญเลยค่ะ
จุดถนนท่าแพที่ที่ฉันยืนรายงานอยู่ตรงนี้นะคะเนืองแน่นไปด้วยชาวเชียงใหม่
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่มาร่วมเล่นน้ำสงกรานต์กันตลอดทั้งวันจนถึงขณะนี้ค่ะ เรียกได้ว่าถนนท่าแพด้านหลังของดิฉันนะคะ
คึกคักไปด้วยประชาชนที่มาร่วมเล่นน้ำกันแม้ว่าอากาศจะร้อนจัดค่ะ
ตลอดทั้งวันบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์ที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นไปอย่างคึกคักนะคะ มีประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่
ทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติมาร่วมกันเล่นน้ำรอบคูเมืองกันตั้งแต่เช้าท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัด
แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคแต่อย่างใดค่ะโดยเฉพาะพื้นที่โดยรอบคู่เมืองนะคะ
มีประชาชนออกมาเล่นน้ำสาดน้ำสงกรานต์รวมไปถึงประชาชนขึ้นรถกระบะสาดน้ำโดยรอบคูเมืองเชียงใหม่กันอย่างสนุกสนาน
จนการจราจรติดขัดอย่างมากค่ะ ส่วนบรรดาพ่อค้าแม่ค้าต่างมาตั้งร้านขายของรอบคูเมือง
เพื่อจำหน่ายอุปกรณ์เล่นน้ำสงกรานไม่ว่าจะเป็นปืนฉีดน้ำถังน้ำน้ำแข็ง
และซองพลาสติกกันน้ำขายดิบขายดีกันตลอดทั้งวันค่ะ
ขณะที่การรักษาความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวมีที่มาเล่นน้ำสงกรานต์ที่จะต้องตกลงไปตักน้ำบริเวณคูเมืองมันนะคะ
เจ้าหน้าที่นำลูกบอลสีขาวขึงกับเชือกเป็นแนวยาวเพื่อกำหนดขอบเขตในการลงไปตักน้ำคูเมือง
พร้อมติดป้ายจุดน้ำลึกเพื่อความปลอดภัยค่ะ ขณะที่ในช่วงบ่ายสามที่ผ่านมานะคะ
ขบวนแห่ส่งน้ำพระพุทธสิหิงค์รอบตัวเมืองก็ได้แห่มาถึงจุดประตูท่าแพ
เป็นขบวนจากหน้าสถานีรถไฟตามถนนท่าแพและถนนราชดำเนินมาสิ้นสุดที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร
เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวนั้นได้ส่งน้ำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของของชาวเชียงใหม่ในวันปีใหม่
เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัวนะคะ พระพุทธสีหิง พระพุทธรูปคู่เมืองเชียงใหม่
นิมนต์ออกจากพระอุโบสถวัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่
เมื่อช่วงสายวันนี้ค่ะ มีคณะสงฆ์และชาวจังหวัดเชียงใหม่
ร่วมขบวนแห่บรรเลงด้วยเครื่องดนตรีล้านนา มีช่างฟ้อนมาฟ้อนร่วมพิธีตามประเพณีดั้งเดิม
หลังนิมนต์พระพุทธศรีหิง
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อื่นแห่ไปทั่วเมืองเชียงใหม่
เริ่มต้นวันนี้ปฏิทินล้านนาจะเรียกว่าเป็นวันสังขารล่องให้เข้าใจง่ายๆนะคะ
คือการส่งท้ายปีเก่ากิจกรรมวันนี้ค่ะ
จากจะมีการทำบุญที่วัดแล้ว
ชาวเชียงใหม่จะทำความสะอาดบ้านเรือน เพื่อให้สิ่งไม่ดีหมดไปพร้อมกับปีเก่าค่ะ
และบรรยากาศที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ด้านหลังของดิฉันนะคะ
ตอนนี้ยังไม่แน่นเท่าที่ควรค่ะเรียกได้ว่าหากเย็นไปกว่านี้
นักท่องเที่ยวจะหลั่งไหลมาที่จุดนี้กันมากกว่าหลายเท่าตัวค่ะ
ชรวรินทร์พัชรประภานันท์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
คุณคุณพัชรวรินด้วยนะคะ
นี่ยังไม่แน่นจริงๆ เดี๋ยว มันจะแน่นได้ มากกว่านี้เพราะว่าถ้าแดดร่มลมตก ใช่ ครึกครื้น
บางคนคือไม่อยากผิวเสียเล่นตอนกลางคืน แน่นนี่คือเดินกันแบบรถติดเลยอะค่ะ